ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ลานจอดรถด้านหลังตึกบางนาทาวเวอร์
ในซอยมิตรภาพตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ค่ะ
ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าโอ้โหมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ยายยายนี่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะ ใช่ค่ะ

เข้าที่หน้าอก สุดท้ายรอปภเสียชีวิต ค่ะ
คือเหตุการณ์เนี้ยยายอายุหกสิบเจ็ดนะ
สามีของยายเนี่ยนะ อายุ เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสามนะ
นางพยาวเสนารักษ์วัยหกสิบเจ็ดเนี่ย
ที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายเนี่ยเพราะไปแทงรบพอนายเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นสามีขี่จักรยานยนต์มาแถวนี้
เป็นวินจอยอรับจ้างแล้วไปเฉียวชนกับรถยนต์
ที่เขากำลังจะเข้าที่จอดรถตรงนี้

ตัวเธอซึ่งก็เป็นวินจอยอรับจ้างเหมือนกันลูกสาวก็ขี่วินเหมือนกัน
ก็เลยพากันขี่รถมาดูสามี
เพราะว่าต้องรอเคลียร์ประกงเคลียร์ประกัน
แต่รอปภนายนี้ เหมือนกับมาบอกให้ขยับรถ
เธอก็บอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวรอประกันหน่อย
แล้วก็กลายเป็นว่าขึ้นสงขึ้นเสียงกันอะไรกัน

ทางฝ่ายของ ยายที่เป็นผู้ต้องหาในตอนนี้
ก็อ้างว่าก็ฝ่ายรอปภเนี่ยทำร้ายก่อนถือมงถือไม้มา
ก็เลยต้องใช้มีดเนี่ยมาป้องกันตัว
แต่ยังไงซะโอ้โหมันก็ฆ่าคนตายอะ
นี่นะคะ เนี่ยฮะ มีดเนี่ยลูกสาวบอกว่าแม่เก็บไว้ในรถจักรยานยนต์
พอเห็นว่าพ่อมีเรื่องกับทางรอปภที่มาไล่ให้พื้นที่ไล่ให้พ้นทาง
หน้าทางเข้าลานจอดรถเขามันขวางทางเข้าออกตอนเช้าเมื่อวาน
แม่ก็เลยไปเอามาเพื่อป้องกันตัว

เรื่องพวกนี้เดี๋ยวให้ตำรวจเข้าไปไล่ขยายผลสอบสวนต่อนะครับ
แต่ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสถาพรทองอินอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
รอปภในที่เกิดเหตุที่ลานจอดรถที่ท่านเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้
วันนี้ทางญาติญาติก็มารับศพแล้วนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับญาติของนายสถาพรซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดตาก
มารับศพของนายสถาพรกลับไป
เพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดตาก
แม่มานะฮะนางสุรีพรพลเยี่ยมอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ของนายสถาพร
บอกว่าเธอมีลูกสองคน นายสถาพรเป็นลูกชายคนโตนะ
เป็นคนที่สร้างความภูมิใจให้กับเธอมากเพราะว่าเป็นคนดี
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานหาเงินส่งเสียให้กับที่บ้าน

เมื่อคืนวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุเช้าเมื่อวานนะ
แต่คืนวันก่อนเกิดเหตุ นางสุรีพรบอกว่าลูกชายโทรมาหา
ประมาณห้าทุ่มตอนนั้นเธอกำลังจะนอนแล้ว ก็เลยบอกลูกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่โทรหาก็แล้วกัน นะ พอตอนเช้า โทรศัพท์เธอ
หมดเงินไม่มีเงินโทรออก กระทั่งช่วงบ่ายมีคนโทรมา
แต่บอกว่าลูกชายถูกแทงตาย เธอบอกว่าตกใจมากรับไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าเธอต้องมาสูญเสียคน
ที่เป็นที่พึ่งแล้วเธอก็สุขภาพไม่แข็งแรงทำงานหนักไม่ไหว
ยังไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีชีวิตต่อได้ยังไง

เขาเคยบอกว่าหนูจะทำให้แม่ ให้ถึงวันสุดท้ายของหนู
ซึ่งเมื่อทำแล้วแม่ก็จะ เอาส่วนตรงนี้ทำไว้ให้เขาต่อไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยความจริงตอนที่เกิดเหตุ
คนที่ไปมี เรื่องกระทบกระทั่งกับผู้ตายก่อนเนี่ยคือในทันเสนารักษ์วัยเจ็ดสิบสามปีนะฮะ
เป็นสามีของ ยายพยาวเนี่ย นะ ในทันวันนี้ ก็ไปที่สพบางแก้วนะ
เพราะว่าภรรยาถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อวาน คุณจิรยุทธ์บุญชูก็ได้ไปคุยด้วย
คือไปถึงตอนเช้าเนี่ย กะว่าจะรีบไปเยี่ยม นางพยาวภรรยาเนี่ยไม่เจอนะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าพาไปโรงพยาบาลเมื่อคืนนางพยาวเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นภาพของ ช่วงเมื่อวานนี้
ช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวไปอะนะคือพอไปถึงโรงพักแล้วต้องถูกควบคุมตัวอยู่ใน
ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพบางแก้วเนี่ยเมื่อคืนนางพยาวก็เครียด
เครียดจนแบบโอ้โห อาการกำเริบเป็นลงเป็นลมเลยเจ้าหน้าที่ต้องพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ดูแลอะไรเสร็จเขาก็พากลับมามันสวนกันช่วงเช้าหน่อยหนึ่ง
แต่ตอนนี้ ก็ได้เจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่นางพยาวตำรวจพากลับมาคุมตัวต่อที่สพบางแก้ว
ทันบอกว่าหลังจากที่ได้คุยได้เยี่ยมภรรยาตามเวลาที่เจ้าหน้าที่อนุญาตนะครับ
ก็ได้คุยกันไม่นาน ภรรยาบอกกับเขาว่าไม่ต้องไปหาเงินมาประกันตัว
ไม่อยากให้ครอบครัวเป็นหนี้เพราะทุกวันนี้ก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว
แต่เขายืนยันว่าจะลองพยายามหาทางดูแต่ว่าเงินประกันตัวมันก็เยอะเหลือเกิน
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้ประมาณห้าแสนบาท คดีฆ่าคนตายอะ ค่ะ
เรื่องของอาวุธมีดอะไรพวกนี้อีกนะอยากจะหาเงินมาประกันตัวภรรยาออกมาเพื่อสู้คดี
ภรรยาก็อายุเยอะมากแล้วหกสิบเจ็ดปีนะครับไม่อยากให้ต้องไปอยู่ในคุกในเรือนจำ
เพราะถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านก็คือไม่อยากให้เมียเนี่ยตายในคุก
แม้ตอนนี้จะมืดแปดด้านในการหาเงิน แต่ว่าในทันบอกว่าที่บ้านก็พอจะมีทรัพย์สินอยู่บ้าง
ยังมีรถยนต์อยู่คันนึงแต่มันก็เก่ามากแล้วไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในทันบอกว่าสาเหตุที่ภรรยาของเขาใช้มีดแทงรอปภจนเสียชีวิต
ยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากทางผู้ตายเข้ามาหาเรื่องก่อน

แล้วช่วงนั้นก็ยังไปหยิบไม้หน้าสามมาด้วย

หากภรรยาเขาไม่ลงมือแทงเพื่อป้องกันตัวก่อน
นะ นายทันบอกว่าหากทางผู้เสียชีวิตไม่ลงมือมาทำร้ายก่อนเนี่ย
ภรรยาเขาก็ไม่จำเป็นต้องแทงเพื่อป้องกันตัว

ใช่เกินเกณฑ์เกินกว่าเหตุเขาก็ตัวเขาเขาก็รู้นะเขาก็บอกฉันไม่น่าทำไม่น่าทำขนาดนึกว่ามันจะไม่ตาย ป้องกันตัวเนี่ยมึงอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเขาทำอยู่อย่างเงี้ยป้า มันก็ไม่ฟังอะ มันจะเอาให้ได้ มีดเนี่ยมันไม่ได้จะแทงอย่างนี้นะมันคงจะตวัดอย่างนี้กูจะวิ่งมาตวนนะมีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

อายุแค่หกสิบกว่า
ถ้าติดเยอะมันก็คงจะตายในคุกเลย

อันนี้มันคือมุมของฝั่งของผู้ต้องหากับสามีแล้วก็ลูกสาวนะ
แต่ว่าอันนี้มีอีกมุมหนึ่งกล้องวงจรปิด
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย ใช่
กล้องวงจรปิดเช้าเมื่อวานนี้นะครับตอนเกิดเหตุ
จะเห็นว่านายสถาพรเนี่ยเขาก็ยืนประจำหน้าที่ที่ลานจอดรถ
ของบริษัทนะอยู่หลังตึกบางนาทาวเวอร์นะครับ
ในซอยมิตรภาพตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
รถเข้าออกตอนเช้าก็เยอะนะครับ
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนะครับบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้สำหรับภาพวงจรปิด
ตั้งแต่ในทัน ในทันสามีของผู้ต้องหาเนี่ยนะ มาจอดรถจักรยานยนต์ตรงประตูทางเข้าลานจอดรถ
ช่วงนั้นก็คือในทันเหมือนกับไปเฉียวชนรถยนต์แล้วต้องจอดรอเคลียร์กัน
นายสถาพรเดินเข้าไปบอกให้ขยับรถออก
เนื่องจากมันขวางทางเข้าออก
ตรงนี้เป็นทางเข้าเขาซึ่งช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาพนักงานต้องเข้ามาจอดรถ
มันจะเกิดปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วอยู่ดีฮะ ก็เกิดการโต้เถียงกันแล้วก็ลงไม้ลงมือแบบนี้
เห็นไหมแล้วช่วงนั้นเนี่ย นางพยาวภรรยากับลูกสาว ของนายทันเนี่ยเขาก็มาด้วย
อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่มีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่มองเห็นลานจอดรถลงไปเลยเนี่ย
ก็จะเห็นว่าอยู่ดีก็แบบปุ๊บปับปุ๊บปับตุ๊บตับตุ๊บตับกัน
หลังจากเข้าไปบอกว่าเออให้ขยับออกไป
ลองสังเกตดูนะคะ มุมขวา ใช่
แต่ทีนี้การใช้คำพูดน้ำเสียงอะไรต่างนานาเนี่ยมันไม่ได้ยินไง

ทางฝั่งผู้ก่อเหตุก็บอกว่าทางรอปภเขาพูดไม่ดี
แต่ทางฝั่งรบพออันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
เพราะเขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วเขาเสียชีวิตแล้ว

ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับระหว่างที่โต้เถียงแล้วก็ชกต่อยกันเนี่ย

นางพยาวเนี่ย ได้เอื้อมมือไปที่หลังของนายสถาพร

มุมข้างล่าง มันจะมีช่วงที่นายสถาพรเหมือนกับเดินหันหลังให้
นี่ฮะ จังหวะเนี้ย
ซึ่งถ้าจะเอาแบบให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายด้วยนะ
คือทางฝั่งผู้ก่อเหตุพยายามบอกว่า
ก็นายสถาพรเนี่ยอย่างเมื่อกี้สามีเขาบอกว่านายสถาพร
รอปภไปเอาไม้หน้าสามจะมาไล่ตีก่อน
แต่ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ถือไม้หน้าสาม

แล้วนายสถาพรเขาก็วิ่งไป ทางข้างหลังด้านนู้น นะ
แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกับถูกแทงไปแล้วทีหนึ่งหรือเปล่า

แล้วก็ตรงเข้าไปหากลุ่มของนางพยาวผู้ต้องหากับนายทันสามี
ซึ่งก็มีหลายคนพยายามจะช่วยกันห้ามอยู่นะ
แล้วตรงนี้มันก็มีชุลมุนวุ่นวายอีก
ซึ่งก็จะเห็นว่า ช่วงที่มีการยื้อยุดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
พยาวก็เหมือนกับ มีการทิ้มไปที่หน้าอกของนายสถาพรอีกทีนึง
เพราะเขาถูกแทงสองแผล ใช่ค่ะแล้วก็โดนจุดสำคัญไง
ข้างหลังกับทางหน้าอกใช่ไหมตรงเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วบาดแผลถูกแทงหน้าอกด้านซ้ายนะฮะแผลเนี่ยกว้างประมาณห้าเซนติเมตร
ยาวประมาณสิบเซนติเมตรแล้วก็ลึกเกือบสิบเซนติเมตร
คมมีดเนี่ยตัดคั่วหัวใจนะนี่ไงตรงจุดหน้าอกเนี่ยนะครับ
พยาวผู้ก่อเหตุบอกว่าเธอกับสามีขับวินจอยออยู่ปากซอย
วิ่งมาส่งผู้โดยสารในซอยแล้วก็มีการเฉียวชนกับรถยนต์คันหนึ่ง
อันนี้ที่เขาให้ปากคำไว้เมื่อวานนะตอนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุสามีก็โทรไปตาม
ให้เธอเอาเอกสารเนี่ยออกไปให้หน่อย เมื่อไปถึงลานจอดรถ
ตรงจุดเกิดเหตุก็รีบจอดรถเอาเอกสารไปให้สามี
แต่รอปภคนเสียชีวิตเดินมาไล่ด้วยน้ำเสียงไม่ดีอันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะครับ
เธอก็พยายามบอกว่าเอาเอกสารมาให้ขอเวลาแป๊บนึงแต่รอปภก็ไม่ฟัง
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอก่อน
จะเอาไม้มาไล่ตีเธอเอาไม้มาไล่ตีเธอก่อนเธอก็เลยต้องคว้ามีดปอกผลไม้
เพื่อป้องกันตัวโดยเธอก็อ้างว่าเธอก็ตะวัดไปตะวัดมา
แล้วก็แทงไปหลายครั้งไม่รู้ว่าโดนใครโดนตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
รถกูเนี่ยรถกูชนกัน อืม แล้วก็ยื่นหน้ามาป้าก็ผลักมันมันเลยต่อยป้าไงต่อยป้าแล้วลุงเข้ามาห้าม แล้วไอ้ลูกสาวเข้าห้ามมันตบเด็กไงป้าก็สู้มันจะสู้มันไม่ได้ไงมันเตะมันต้องเตะ
ไม้หน้าสามแค่ ไม้หน้าสามมาตีป้าแล้วป้าก็ลุงไปช่วย ลุงช่วยมันก็หันต่อยลุงไม่ลุงไม่รู้จะป้าไม่รู้จะทำยังไง ก็วิ่ง ครับ
เอามีดไอ้ผลไม้อันนี้น้อยนั่นน่ะที่ไปปาดมันนะป้าไม่ได้แทง
ป้าทำอย่างนี้เพราะมีดมันอ่อนมันแทงไม่ได้ป้าทำอย่างนี้สองมือไม่รู้ว่าความโอโหเข้าหรือไม่เข้า
ป้าไม่รู้โมโหป้าเจ็บแล้วอะ
ป้าก็บอกป้าไม่ได้แทงก็ตะวัดไปตะวัดมา
ทีนี้ค่ะมีคู่กรณีที่ขับรถยนต์ที่เฉียวชนกับในทัน

เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
เขายืนยันว่าระหว่างนั้นเป็นการยืนรอประกันกันจริงแหละ
ก็ไม่ได้มีท่าทีโกรธอะไรกัน
เพราะขวางทางเข้าที่จอดรถ
เท่านั้นแหละก็เริ่มเสียงดังใส่กันแล้วก็ลงไม้ลงมือกันค่ะ

แล้วลุงอะแกขวางอยู่ตรงข้างหน้านั้นกับกับไอ้คนแทงอะนั่นแหละก็คือมาอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ
เขาก็รอพอเนี่ยเขาทำงานอยู่ตรงนี้เขาก็ไปพูดดีมากเขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าให้หลบหน่อย
ประมาณเฮ้ยทำไมพูดจาแบบนี้พูดกันดีก็ได้อย่างนี้
ก็อารมณ์อะเนาะก็ผลักกันไปผลักกันมา
ก็ต่อยกันต่อยกันเขามีเขามีสามคนเขาก็มาลุมพี่
รอปภก็รอปภเขาก็ต่อยแหละผลักแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มี
คุณลุงคู่กรณีที่ชนหนูเขาก็หมวกกันน็อกตีไอ้คนผู้หญิงอะก็คือเหมือนว่าไอ้รปภก็ไปต่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนวิ่งไปเอามีดมาแต่หนูไม่เห็นนะจังหวะวิ่งไปเอามีดคนอื่นหนูต้องเห็นเพราะว่ามันมีหลายคนที่อยู่อะไรเงี้ย
มาตอตอแทงอะเห็นหลายทีก็แทงแบบจ้วงแบบ
เราก็ไม่คิดเนาะว่ามันจะแบบอะไรอย่างนี้ อืม
คือคู่กรณีเนี่ยกับทางในทันนะนะที่เขารถเฉียวชนกัน
บอกว่าตอนแรกรอพอเข้าไปก็ไปพูดดีนะตอนที่บอกให้ขยับรถน่ะ
ใช่แต่สุดท้ายก็กลายเป็นอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโขผู้กำกับสพบางแก้ว
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจยังต้องควบคุมตัวผู้ต้องหา

เพราะว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จ
ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สี่สิบแปดชั่วโมง
จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ต้องบอกว่าข้อหานักจริงนะคะ
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าทางญาติญาติจะไปหาหลักทรัพย์มาขอประกันตัวได้หรือไม่อย่างไร